ขยับจากจันทบุรีมาที่ชนบุรีกันหน่อยครับ
ฝรั่งคนนี้เดินทางมาจากออสเตรเลียครับ

ปรากฏว่ามีเรื่องชกต่อยกับวัยรุ่นคนไทย
เจ้าตัวเนี่ยล้มหัวฟาดอาการเป็นแบบนี้เลยฮะ
คนนี้แหละครับคุณขวัญคุณผู้ชมที่ค่อยพยุงตัวเอง

สังเกตมือสองข้างของเขาเห็นไหมฮะ
มือของเขาจับประคองที่บริเวณช่วงจมูก

หรือว่าทำท่าทำทางเหมือนกับขอร้องให้ช่วย

ผู้ชายคนนี้อายุ ห้าสิบสอง ครับ เป็นคนออสเตรเลียครับ
โดนต่อยโดนทำร้ายจนล้มหัวฟาดฮะ
แล้วก็บริเวณหางตานี่ก็มีรอยถลอกมีบาดแผลด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลครับ
จุดเกิดเหตุเป็นบาเบีย
เป็นบาเบียอยู่ในซอยพัทยาเจ็ดที่หนองปลือบางละมุงชนบุรีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางคืนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงปั๊บอ้าวนี่พันผ้าพันแผลเรียบร้อยที่หัวครับ
ส่งตัวไปรักษาต่อครับจนล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
หนุ่มออสเตรเลียคนนี้เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเข้ามา ยี่สิบเอ็ด กุมภา ค่ะ
กะว่าจะอยู่ประมาณสักเดือนกว่า
เตรียมที่จะกลับประเทศบ้านเกิดของเขาก็ช่วงนู้นแหละฮะ
ประมาณสักเจ็ดเมษาก่อนสงกราน
ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เขาดื่มเบียร์
และหลังจากนั้นพอเริ่มมีอาการเมาครับ
มองหน้าวัยรุ่นผู้ชาย

ซึ่งเป็นคนไทยอายุประมาณสักยี่สิบกว่าบวกลบนิดหน่อยเนี่ย

เขาบอกว่าแบบนี้นะครับคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
คนเจ็บเนี่ยเป็นฝ่ายเดินไปหาวัยรุ่นไทย

เหมือนกับว่าฝั่งคนเจ็บเปิดก่อนแล้วสุดท้ายจบแบบนี้ครับ

แล้วไอ้นี่ชี้หน้าแล้วก็เดินเข้าไปหาเขา
แล้วก็เลยบอกว่าใจเย็นนะเขาเมาเขาเมา
แล้วผู้ชายก็ไม่ได้ฟังอะไรก็คือเข้ามาเตะเขาอย่างเดียว

นี่พยานบอกแบบนี้นะครับตำรวจว่ายังไงบ้าง
ตำรวจสภเมืองพัทยาบอกว่าตอนนี้เดินทางไปสอบปากคำคนเจ็บแล้ว
รถทัวร์อย่าเพิ่งลงนะครับเพราะว่าอะไร
สุดท้ายแล้วคนเจ็บเขาไม่ติดใจเอาความไม่ขอแจ้งความไม่อยากเป็นเรื่องเป็นคดีครับ
เพราะเขารู้ตัวว่าเวลาเขาดื่มเขาเมาเขาจะมีอาการคือเหมือนกับทำให้คนเนี่ย
โมโหได้ง่าย เวลาเมาปั๊บจะเสียงดังแล้วก็จะทำท่าทำทางเหมือนกับหาเรื่องคนนู้นคนนี้
บ่อยครั้งที่อาจจะไม่สบตาสบอารมณ์กับคนอื่นแต่นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บ
เจ้าตัวก็รู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ
นี่แหละฮะยกมือขอโทษนะฮะเขาขอโทษเขารู้ตัวเวลาเมาแล้วพูดไม่ดี
แล้วอาจจะไปทำเหมือนกับหาเรื่องคนนู้นคนนี้เขาเจ้าตัวก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าตำรวจก็เปิดทางเอาไว้ว่าถ้าหากว่าเปลี่ยนใจอยากจะแจ้งความเอาผิดก็สามารถมาแจ้งตำรวจได้
เพราะว่าสังเกตดูสิฮะข้อศอกขวาก็มีผ้าแปะเอาไว้อยู่
เหมือนกับจะมีแผลตรงนั้นด้วยหางตาอีก
อ้าวเมาเป็นเหตุสังเกตได้